ไปเที่ยวกันมาหลายต่อหลายที่แล้ว
อีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะพาไปตลอดเที่ยวค่ะคุณผู้ชม
ที่นี่เขาบอกว่ามันเป็นเมืองแบบฮิปเก๋
เป็นเมืองที่บ่งบอกถึงจินตนาการเรื่องราวต่าง

นี่จังหวัดตรัง
ไปจังหวัดตรังไปดูซิว่าจังหวัดตรัง
เขามีเมืองแห่งศิลปะและจินตนาการอย่างไรบ้าง
พร้อมแล้วลุยค่ะไปตลอดเที่ยวกัน
กราบสวัสดีคุณผู้ชมแฟนรายการที่รักทุกท่าน
ท่านท่านท่านท่าน วันนี้ตลอดเที่ยว
ขออาสาพาไปถ่ายรูปเฟี้ยวกับเมืองสุดเท่แบบนี้
จะไปทำไมไม่รู้แต่ที่รู้ต้องไปให้ได้
ที่นี่นะคือจังหวัดตรัง
เมืองที่ถูกแต่งแต้มไปด้วยจินตนาการ
ถ่ายทอดผ่านฝาผนังและต้นไม้
เหมาะสำหรับคนรักศิลปะเป็นที่สุด
เริ่มกันที่ถนนสตรีทอาร์ตจุดเช็คอินสุดฮิป
ที่ใครมาก็ต้องหยุดมองลองถ่ายรูปกันทุกคนเลยล่ะครับ
เพราะความคิดที่สร้างสรรค์จนกลายมาเป็นงานศิลปะ
ที่สวยสดงดงามขนาดนี้
ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแล้วไม่ได้หยุดถ่ายรูป
แสดงว่ามีธุระด่วนอย่างแน่นอนเลยล่ะครับ

เพราะนอกจากงานศิลปะบนถนนสตรีทอาร์ตแล้ว
เนี่ยที่นี่เนี่ยยังมีวังเทพธาโร
แหล่งรวบรวมงานศิลปะจากรากไม้
เทพพระธาโรหรือไม้จวง
ที่ถูกเนรมิตนำมาสร้างเป็นมังกร
และที่เห็นอยู่นี่ครับคุณผู้ชม

ถือเป็นมังกรไม้ตัวใหญ่ที่สุดในโลกเลยล่ะครับ
ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยวิ่งหนีดีกว่า

ก็ได้เวลาลงเรือไปล่องแก่งให้ชุ่มชำ
ที่นี่เนี่ยเขาเปิดให้นักผจญภัยได้มาลองวัดกำลังแขนกันแบบนี้
เต็มสองข้างทางอีกด้วยนะครับคุณผู้ชม
และนี่คือทั้งหมดของตลอดเที่ยวจังหวัดตรัง
เมืองแห่งศิลปะที่ซ่อนความยิ่งใหญ่เอาไว้

รับรองว่าคุณจะต้องหลงตัวไปเสียตรังอย่างแน่นอน
ครั้งหน้าตลอดเที่ยวจะพาไปเยือนสถานที่ไหน
รอติดตามได้เลยจ้า นี่ค่ะสวยงามมากๆคุณ ชนะ น่าไปมาก ธรรมชาติสวยมากอยากไปตรังติดอยู่อย่างเดียวคือไม่มีตังค์นะคะ ก็เลยจะไปหาตรัง โอ้น่าไปน่าไป จังหวัดตรัง ก็ต้องหาคนมีตังค์พาไปเที่ยวตรัง คน นี้ก็ไม่มีตังค์ คน งั้นเราไปเที่ยวตรังกันนะนอกจาก
ความสวยงามของจังหวัดตรังกันด้วยเป็นเมืองฮิปที่ไม่น่าเชื่อนะ

หลายพื้นที่หลายจังหวัดในประเทศไทยวันนี้